วินัยจราจรเราย้ำกันทุกวันทุกครั้งเลยนะคะ
แต่มอเตอร์ไซคันนี้สิไม่ได้เคารพกฎวินัยจราจรเพราะเขาขับย้อนสอนแบบนี้ค่ะ
พี่คะ จ้าแล้วรถสามเลนมีแต่รถคันใหญ่ โอ้โหถนนใหญ่อะ
แล้วนี่พี่เขามาแบบโอ้ไม่สนโลกสนใคร จริง มาตรงกลาง

เราเคยเห็นถนนสายสายหลักเส้นใหญ่ใช่ไหมคะ
ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ขับย้อนสอนเนี่ยเขาก็จะชิดซ้าย
ชิดที่สุดอะเข้าใจได้แหละตรงนั้นต่อให้มันผิดอะ

แต่มอเตอร์ไซคันนี้โอ้โหผ่ากลางเลนมาค่ะครับ
คนที่ขับสวนมาพี่เสื้อเขียวเห็นไหมถึงกับหันมามองอะ
งง นี่มันเลนอะไรเนี่ย มายังไงล่ะเนี่ย เฮ้ย
เลนอะไรเนอะ แต่ผิดแน่แน่แหละคุณผู้ชม
ว่าชาวบ้านชาวช่องเขาไปด้านอีกด้านนึงอะ
ว่าพี่เขามีเหตุเร่งด่วนอะไรหรือเปล่า
แต่ยังไงก็ตามมันก็อันตรายค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนกันอีกเหมือนกัน
ถ้าหากว่าเราไม่ฝ่าฝืนวินัยจราจร

รวมถึงไม่สร้างอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นด้วย
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเรื่องของการขับรถขับราอะไรแบบนี้คุณผู้ชม